ตอนมีน้องคิดนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจเปิดเผย
จริงไม่ได้อยากจะเปิดเผยแต่ไม่รู้เหตุผลคนใดมันหรือว่ามีใครไป
พอหลังจากท้องก็ต้องรับงานน้อยลงถูกไหม ใช่

ก็หลังจากที่หนูรู้ปั๊บสิ่งแรกที่หนูคิด

ถ่ายกำลังจะเสร็จแล้วเหลืออีกประมาณแค่ไม่กี่ไม่กี่วัน
คือคือเดี๋ยวก่อนนะมันเลยลูกเลยเหรอเลยไปเรื่องลูกเลยเหรอ
ตามดวงเนี่ยเรื่องความรักเนี่ย
ปัตตนิก็เป็นวินาศแปลกไหมตนุอลิ

คู่ครองหรือคนรักหรือคนที่มีความสัมพันธ์
เป็นความลับกับคนทั่วไป

นี่เขาไม่ได้เปิดเผยนะเขาไม่พยายามจะเปิดเผยเลย
จริงแล้วเรื่องความรักก็ไม่พยายามที่จะพรีเซนต์ออกมาใช่ไหมในเวลานั้น
ณวันนี้อยากจะบอกความจริงอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่

คือเป็นคนที่ถ้าสมมุติมีแฟนไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง

ณวันนั้นทุกคนทั้งประเทศไทยเราบอกแล้วฮะ

ใครคือพ่อพ่อคือใคร

บางคนก็บอกคุณโกหกมาตลอดคุณสร้างเรื่องมาตลอด

คือหนูก็อยู่ของหนูได้แต่ว่าแล้วหนูก็คอคูเลตเงินในบัญชีแล้วว่า
หนูต้องกี่เดือนกี่เดือนหนูต้องใช้เงินเท่าไหร่

หนูไม่ได้รับงานจากช่วงที่ท้องถึงนี่

เพราะฉะนั้นการทำงานทำมาหากินหนูต้องอยู่แบบไหนกินแบบ
หนูต้องกินแบบไหนเดือนนี้หนูมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างโอเคหนูต้องส่งให้แม่เท่านี้
หนูโอเคหนูโชคดีตรงที่ว่ารถหนูผ่อนเสร็จแล้ว
แล้วก็บ้านโอเคเช่าเดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้

ก็ไม่อยากให้ใครรู้พี่เพราะหนูยังอยากจะกลับมารับงานในวงการบันเทิงอยู่
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหนูเริ่มจากเล่นเป็นตัวสี่แล้วขยับมาเป็นตัวสาม

แล้วทำไมอะไรเกิดขึ้นถึงไม่ได้ขึ้นไปเป็นตัวสอง

ท้องก่อน ตอนแรกคิดจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ค่ะ
ไม่ได้คิดจะแก้ปัญหาอะไรเลยแค่พอรู้ปั๊บมีตังค์อยู่ในบัญชีเท่าไหร่

ใช่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย
คือไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น

ใช่ค่ะอ้าวหนูก็ยังหนูจะเป็นตัวสองแล้วนะ

หมายถึงว่ากำลังจะบอกโอเคแหละเราก็จะเก็บลูกนี้ไว้แหละ

แล้วก็รีบเอาตัวเองกลับมาเป็นตัวผอมที่สุด

ตอนนั้นคุณบอกว่าแม้กระทั่งจะบอกกับผู้ใหญ่ว่าจะไปเมืองนอก

ก็บอกว่าพอดีหนูได้พอดีหนูได้เรียนฟรี

แล้วเดี๋ยวหนูจะกลับมาเล่นได้ไหม

แอนโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีง่ายๆนะ
เธอเนี่ยไต่ขึ้นมานี่จะเข้าเป็นตัวสองเป็นตัวรองเราก็ไม่บอก

ก็บอกไม่ได้มันพูดไม่ได้อะ
ตอนนั้นนางมีละครหลายเรื่องเลยทีเดียว

สองสามเรื่องมีหนังด้วยแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย

วันนั้นมันไม่ได้คิดถึงว่าจะเสียดายเสียอะไรไป
กลับคิดกลับคิดว่าจะทำตรงนี้ให้มันอยู่รอดได้ยังไงมากกว่า
เพราะว่าที่เสียไปแล้วคือเสียไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้

หมายถึงว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่า

คืออย่างนี้นะตอนนี้ไม่ว่าแอนนี่เนี่ยจะได้อะไรใหม่เนี่ย

อันนี้ก็จะรู้สึกเลยว่า
เดี๋ยวก็ตามเช็คบินค่าอีกแล้วเนี่ย

ความเป็นจริงนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจที่ทำให้เราถูกกล่อมเกลา
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยดีอย่างหนึ่งที่มันไม่กล่อมเกลาให้
แอนนี่สร้างวิบากรรมแรงกว่านี้

วินาทีที่ยกที่ตรวจขึ้นมา ได้อยู่อย่างนั้น
ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็แบบว่าวางลงคิดถึงตังค์ในบัญชีว่ามีอยู่เท่าไหร่สิ่งแรกที่คิด
ไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าเราไม่ได้รู้ว่าอะไรจะเกิด
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วไม่มีสคริปต์
แล้วก็ไม่มีการวางแผนว่าเดี๋ยวฉันจะทำอะไร

ถ้างั้นโดยดวงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ใหญ่แรงแบบนั้นจะเกิดขึ้นอีกไหม?
เกิด แต่ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรจะบอกให้ฟังนะ
หนึ่งในขณะที่เขามีแฟนหรือคบกับใครอยู่ในรังนั้น
มันอีลุงตุงนังอะไรยังไงคือแอนนี่รู้หมดไง
แล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นมันเป็นไปอะไรคือ
แล้วสุดท้ายแล้วพอหยิบเนี่ยคืออันนี้รู้แล้วว่า
มันเขามีความรู้สึกในความเป็นพยาบาลลึกอยู่แล้ว

วันหนึ่งต้องมีเหตุการณ์นี้แน่แต่อืม
แล้วก็คิดว่าเออจากนี้ต้องยังไง วางแผนว่าเออ วันต่อวัน
วางแผนจากนั้นไปไปแล้วว่า
เพื่อหลบอยู่ปีนึงหรือทำยังไงลูกจะต้องปลอดภัยอย่างนี้
เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจที่สุดเลยว่า
ลูกจะได้รับพลังแห่งการต่อสู้และสามารถเติบโตที่เจริญรุ่งเรือง
แต่ในวันนั้นมาถามผมหรือถามแอนหรือถามใคร
มันจะมีคนแบบนี้อยู่ในประเทศนี้เยอะมาก
ที่รู้สึกว่าวันหนึ่งต้องเกิดเรื่องแบบนี้แหละ
ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรพอถึงวันวันนั้นก็รู้อ๋อ
เข้าใจแล้วนึกอยู่แล้ว
ตั้งแต่มีข่าวออกไปว่าเรามีน้องก็ไม่มีใครจ้างงานเลย
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยแปลกแปลกใจมาก
จริงน่าจะมีเนอะใช่แต่กลับแบบว่าเหมือนกับทุกอย่างมันลอยแพร่เลยมันมัน
มันหายพอกระแสข่าวหาย
คือถึงแม้ตอนที่เป็นกระแสอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เงินจากตรงที่เป็นกระแสนั้นมามากมาย

แอนก็ผ่านเรื่องราวมามากมายแล้วเรื่องราวต่างมันก็มีความจริงความลวง
เรื่องอะไรซอกซุกซ่อนอยู่เรื่องแบบนั้นเนี่ย
ณวันนี้แล้วเนี่ย แอนก็รู้แล้วว่าผลแห่งกรรมทั้งกรรมในอดีตชาติ
และกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลต่อการต่อสู้ของเรามากอย่างไร
ก่อนหน้านี้จะเป็นไงต้องตัดเลยจบเพราะมันเรื่องคือผ่านไปแล้ว

หรือสุดท้ายจะไปหาความชอบทำความถูกต้องอะไรได้อีกแล้ว

และบางทีแอนเองก็ยังไม่อยากจะหาเหตุผลหรือคำตอบด้วยซ้ำไปเพราะมันเจ็บ

แล้วคุณจะไปหาคำตอบทำไมในเมื่อตัวเขาเองก็เจ็บ

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแอนก็ต้องใช้โอกาสในความเป็นแม่ที่จะเป็นคนสู้
เพราะแอนไม่อยู่แค่ตัวเองเพื่อตัวเองอย่างเดียว
เพื่อแม่ของแอนเพื่อลูกอีกคนนึง
มันคือสิ่งที่แอนกำลังจะกลับมาตามดวง
ก็ขอให้กลับมาให้ได้เพราะในดวงชะตานี้เนี่ย

หนึ่งปีที่ผ่านมาไอ้ถ้าขาดใจตายเพราะคนเกิดราศีมีนทั้งประเทศนะ
หนึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาแทบขาดใจตาย
อึดอัดทุกข์ใจทำความดีไม่ได้ดี
คนที่เราเคยเกื้อกูลไปหาในวันหนึ่งปีที่ผ่านมาไปหาเขา

คนที่เขาเคยเมตตาเราไปหาเขาเขาก็เบือนหน้าหนี
ฟ้าดินเหมือนไม่ปรานีทุกอย่างเหมือนมันได้รับแต่ความอายุติธรรม
แสดงว่าคนราศีมีนที่ผ่านมาหนึ่งปีนี้ ลากเลือด

ผ่านดวงชะตาพ้นเคราะห์เมื่อเจ็ดสิงหาที่ผ่านมา
พอเจ็ดสิงหาปุ๊บนะเหมือนฟ้าเปิดบันเจิดแล้ว
แต่ดวงใจต้องแก้ให้ได้นะเออเปิดแล้ว
ไหนมันอึดอัดอะไรจะร้องไห้เนี่ย

ทั้งเรื่องที่ตัวเองเป็นผู้กระทำและทั้งกระทำในอดีตชาติ
ทั้งหลายเรื่องมันมาลุมล้อมทำให้เหมือนกับคือไม่ฆ่าตัวตายก็บุญแล้ว
อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณเป็นตัวอย่างของราศีมีนเนี่ย
อยากกลับมาไหมพอหลังจากที่เราเริ่มตั้งหลักได้แล้วลูกเข้าโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราว
ก็อยากกลับมาค่ะเพราะ ว่า มันมันค่ะ แล้วมีคน คุยด้วยไหม ไม่มีใครต้อนรับเราเลยตอนตอนนั้น
โอ้พี่ไม่มีแม้แต่เสียงเดียวอะค่ะ อืม หมายถึงคุณเดินไปหาใครทุกคนปิดประตูใส่คุณหมด
ผู้ใหญ่ทุกคน คุณไปของานเขาทำไหม อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณณตอนนั้น ค่ะขอค่ะ ก็ไม่
ช้าจะเฟี้ยงมันทิ้งอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนก็ไม่โทรมา อ่าที่ทำงานก็ไม่โทร จนหนูไม่อยากจะมีโทรศัพท์หนูไม่อยากจะใช้ โทรศัพท์เลยอืมอืม หลัง จากที่เป็นข่าวห้าปีที่คุณ
เจอมาเนี่ยนะ ใช่ หนักที่สุดปีที่ผ่านมาเนี่ยหนักที่สุดเนี่ย
เพิ่งผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยสุดๆแล้วสุดเลย ตามดวงคุณเกิดราศีมีน
สุดมาก ก็ปีที่ผ่านมาที่แบบว่า แล้วหนูเลี้ยงลูกยังไงอะ
ก็เลี้ยงแล้วก็มีลุงกับป้าคอยช่วยเลี้ยงอะค่ะก็ตอนแรกก็เปิดร้านทำเล็บไง
ที่หลังจากที่ไม่มีใครเอาแล้วโอเคไม่เป็นไรมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
เปิดร้านทำเล็บค่ะก็เปิดร้านทำเล็บอยู่ได้ประมาณสองปี
ตอนนั้นลูกก็จะสามขวบจะขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้วธุรกิจก็มาล่ม
เพราะว่าเหมือนกับว่าช่างมีไม่พอคนลูกค้ามีเยอะ
เพราะลูกค้าต้องการรับบริการบริการเสร็จแล้วทีนี้เนี่ย
พอลูกค้ามีเยอะต้องมานั่งรออคิวเนี่ยเขาก็ไปที่อื่น
ค่ะใช่ก็ต้องหมุนไม่ทันก็ต้องจบธุรกิจไป
ก็ว่างไปประมาณครึ่งปีก็ใจก็จะคิดก็ปีที่แล้วอย่างที่อาจารย์บอก
ก็เพื่อนบอกว่าแอนไปทำงานร้องเพลงกันไหมแต่ไปที่อ่า
สิงคโปร์มาเลนะ แต่เหนื่อยหน่อยนะ อืม เลยเป็นที่มาของคุณว่า
คุณไปเป็นผู้หญิงกลางคืน ใช่เขาว่าแบบนั้นนะคนอื่นเขาไม่คิด
ไงเขาไม่ได้มองในมุมที่ดีทุกคนก็แบบเออไปทำงานร้องเพลง
ไปทำงานกลางคืนจะต้องไปทำอะไรที่ไม่ดี ไปนอนกับเขาอะ
ใช่ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่งั้นคนทั้งประเทศที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ย
ทุกทุกคนต้องทำอย่างนั้นหมดเหรอ ทำแบบนี้อยู่ประมาณเอ่อ ทำแบบนี้อยู่นานไหมคะ
สามครั้งก็ได้ตังค์ครั้งแรกกลับมาเจ็ดหมื่น ครั้งแรกที่ไปร้องเพลงนะ
แล้วใครดูแลลูกอะ ลุงกับป้าแต่ว่าเราก็จะวีดีโอคอลหากันทุกวัน
แล้วเราก็จะมีแนวทางในการเลี้ยงที่เหมือนกันคือเราจะคุยเหมือนคุยกันว่า
เราจะบอกลูกเราอย่างนี้สอนลูกเราแบบนี้เราจะคือเวลาพูดพูดให้เหมือนกัน
เวลาที่หนูกลับมาโหหลังจากสี่เดือนนั้นมากลับมาหาลูกนะแทบจะร้องไห้อะ
มันคิดถึงมันแบบมันทุกสิ่งทุกอย่างมันห่างบ้านไกลบ้านตั้งสี่เดือน
ไม่เคยไปไกลขนาดนี้ นานมาก แล้วนาน
ก็แต่ก็ได้เงินก้อนกลับมาให้ลูกได้เรียนหนังสือจนจบอนุบาลสาม
ถามว่ารู้สึกแย่ไหมไม่เพราะว่า ไม่สนใจคำคอรหาของคนอื่นมาตั้งนานแล้ว
อะไรที่ทำให้ลูกได้และทำให้ลูกเนี่ยอยู่และกินและมีชีวิตที่ดีได้
โดยที่ไม่เกี่ยวกับน้ำลายของคนอื่นหนูจะทำ
อังคารราหูครูท่านทัก มักแย่งรัก คู่ของเขา เสพสม
แต่ว่าอะไรผู้ชายที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว

ดาวคู่ก็คือเขาเรียกว่าดวงขยันหาผัว
จะมีคนมาอุปถัมภ์แบบไปอยู่เมืองร้อง แบบลับๆมี